ทีนี้คุณผู้ชมปัญหาอีกปัญหาหนึ่งเลยนะคะที่เราเจอกันตอนนี้คือ
คนที่ไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิดแล้วไม่ยอมกักตัว
นี่คือปัญหาเลยนะคะนี่เกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ
มีอาม่าคนหนึ่งแต่ว่าเจ้าของคลิปเนี่ยเรียกว่าเจ๊นะคะ
ไปที่ร้านเสริมสวยของเจ๊คนนี้ค่ะของเจ้าของคลิปนะ
แล้วแกไปใกล้กับญาติแกที่ป่วยโควิดแกไม่ยอมกักตัว
เจ๊ก็เลยต้องออกอาการแบบนี้ค่ะ
น้ำเงินท่านนั้น เขารู้จักกัน เขารู้จักกันนะ เขารู้จักกันไหมเนี่ย อ๋อฮะ
นี่คือเจ้าของคลิปเรียกว่าเจ๊เราต้องเรียกว่าอาม่าแล้วแหละนะครับ

แต่ทีนี้อาม่าบอกว่าก็อ้วนเนี่ย
ฉันเนี่ยไปตรวจแล้วไงฉันไม่ติดไง
แต่ไม่ติดก็ต้องกักตัวค่ะ

ที่สาธารณสุขเขาออกมานะคะสุดท้ายแล้ว

พอเจ๊กลับไปพออาม่าแกกลับไปนี่ค่ะ

เรียกเจ้าหน้าที่พ่นยาฆ่าเชื้อกันเลยทีเดียวค่ะ

ครับ โอ้เหรอฮะ เนอะ ค่ะอย่าหาทำนะคะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม